คุณผู้ชมคะเมื่อเช้าวันนี้ค่ะที่วัดวังนกแอ่นหมู่สอง
ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
มีพิธีบวชบรรพชาอุปสมบทชาวบ้านที่หลงป่านะคะ
เพราะว่าชาวบ้านได้บนบานเอาไว้หลังจากที่หลงป่าในเขตอุทยานแห่งชาติ
แสลงหลวงจังหวัดพิศนุโลกบนเอาไว้ว่าถ้าได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัย
ก็จะมีการบวชกันนะคะที่มีการบวชในวันนี้ก็ได้แก่นายวิโรจน์ชัยชนะอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
นายปียะจันทราอายุยี่สิบเก้าปีเป็นพี่ชายของเด็กชายปัญญาน้อยอินหรือน้องโบ๊ทที่หลงป่านะคะ
นายคำใสโสภาดีอายุห้าสิบสองปีชาวบ้านที่ไปช่วยค้นหาคนที่หลงป่า
ที่วัดวังนกแอ่นก็เป็นการแก้บนและอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ให้ความช่วยเหลือทุกคน
ด้วยครับก่อนหน้านี้ค่ะตั้งแต่สิบสองพฤษภาคม
ชาวบ้านป่ามะกรูดที่หลงป่าก็มีนายวิโรธชัยชนะ
นางแดงชัยชนะนางทองรัฐกัญญาประสิทธิ์
เด็กชายปัญญาน้อยอินและสุนัขสามตัว
ลงเข้าไปในป่าเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
เจ้าหน้าที่นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินแล้วไปเจอสิบเจ็ดพฤษภาคม
ช่วยออกมาได้จากป่าวันถัดมาก็คือสิบแปดพฤษภาคม
รวมแล้วหลงป่าหกวันนะคะ ครับก็มีในอำเภอวังทอง
กำนันตะบนวังนกแอ่นนะครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องโบ๊ทนะ
แล้วก็พี่ชายนะครับรวมถึงพี่ชายคนโตของนางแดงนะครับ
แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ในหมู่บ้านป่ามะกรูดมาช่วยกันร่วมกันคลิปปลายผมให้กับทั้งสี่คนนะฮะ
อ่าที่บรรพชาอุปสมบทกันนะครับก่อนที่พระพิสุจะโกนผมให้
จากนั้นก็มีพิธีทำขวัญนาคแล้วก็เข้าสู่พิธีอุปสมบทนะครับ
ทั้งพระพิสุแล้วก็สามเณร เมื่อเวลาสิบสามนาฬิกา
น้องโบ๊ทนี่อายุสิบสี่ก็บรรพชาคือบวชเนร
ที่เหลือก็อุปสมบทนะฮะก็คือบวชพระนะครับ
นายวิโรธนายปียะนายคำใสบวชเป็นพระนะครับ
จะบวชเจ็ดวันนะครับส่วนน้องโบ๊ทจะบวชสมเนรสิบห้าวัน
เมื่อช่วงเช้าก็มีผู้มาร่วมงานที่วัดวังนกแอ่นกันเยอะแยะนะครับ
แต่เขาก็มีขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมครับต้องผ่านการตรวจคัดกรอง
เกี่ยวกับเรื่องของวัดอุณหภูมิด้วยมีอสมกับฝ่ายปกครอง
มาตั้งจุดตรวจให้ที่ทางเข้าวัดตรงนี้นะฮะ ทุกคนต้องสวมแมส
หรือว่าหน้ากากอนามัยด้วยนะครับตามมาตรการของทางจังหวัดนะครับ
แล้วก็ที่ด้านข้างสาราการประเรียนก็มีชาวบ้านกับเจ้าของกิจการร้านค้าในอำเภอวังทอง
ก็มาตั้งโรงทานอาหารคาวหวานนี่ฮะก็มาร่วมบุญกันวันนี้ ค่ะ